คุณผู้ชมเวลาเรานำเสนอข่าวที่บอกว่าหน้าตาดีหล่อสวยเนี่ย

เอาผ่านข่าวอื่นแล้วถ้างั้น ไม่ หมดอารมณ์
ถ้าพี่เบิร์ตนะย้อนไปสมัยหนุ่มหน้าอย่างนี้เลย

พูดแล้วกูเขิน ที่อายฮักแพงที่มาแต่งแต้มเติมใจเหงา น้องสัญญาสิฮักแต่เจ้า จนแก่จนเฒ่า ตายหนีจากกัน ให้เฮาสุขีมันเส
โอ้โห นี่เออช่วยจับเฟรมแคบหน่อยได้ไหมคะ
ขอภาพค้างเจ้าบ่าวเอาไว้
เอาภาพภาพเดี่ยวเจ้าบ่าวเมื่อกี้กับเดี่ยวผม

ตัด เฟรมคู่พี่ เบิร์ตเลย นี่ นี่ อ่านี่ นี่ดูหน้าตรง นี่อ่า

พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดห้ามพูดพี่เบิร์ตยิ้มมุมปากนิดเดียว
ยิ้มมุมปากนิดเดียวนี่คุณพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพูดพี่เบิร์นห้ามพู

หน้าตาจิ้มลิ้มนะ ค่ะ เออโอ้เหมาะสมจริงๆฮะ หลายคนก็บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าสาวมันซะเลย
อยากเป็นเจ้าสาวซะเองเลยนะ เพจกันเดิน Wedding Studio เพชรบูรณ์ครับ
เอามาให้ชมกันว่านี่คู่นี้คู่สร้างขนาดไหนคู่สมขนาดไหนครับ
อวยพรครับขอให้รักกันยืนยาวครับถ้าหวังจะมีทายาทขอให้มีเยอะๆเลยนะฮะ
โอ้โหนี่นี่คุณเมตตาเม้นต์มาเลย
หล่อมากกรี๊ดเลยค่ะขอบคุณมากนะครับพี่ เมตตา ขอบคุณนะฮะเออเดี๋ยว นะพี่เบิร์ต
เขาก็หมายถึงเขาหมายถึงเจ้าบ่าวใน อ้าวเหรอ

เมื่อกี้พิมพ์แล้วลบข้อความตรงไหน โอ้นะครับแม่
หยอกกันเล่นแต่เขาหล่อจริง

ดอมอยากมั่งเดี๋ยวพี่เอามาออกข่าวมั่ง